มีใครเปลี่ยนช่องหรือเปล่าคะถ้ายังไม่มีนะคะ
คนที่ไม่เปลี่ยนช่องรายงานตัวกันเข้ามาหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงเที่ยงนิดที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะ เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนะคะ ทีมข่าวของเราก็เลย
ให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะคะสองร้อยห้าสิบคน สิบห้าในสองร้อยห้าสิบ
ประกอบด้วยรัฐมนตรีที่เพิ่งลาออกไป
มีใครบ้างพลอากาศเอกประจินจันตอง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกชัดชัยสาริกัญญะอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
ซึ่งพลอากาศเอกประจินและพลขออภัยนะคะ
พลตำรวจเอกอดุลเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาด้วย
แล้วก็เป็นสวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้ นอกจากนี้เราแบ่งกลุ่ม
แบ่งกลุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูดีกว่านะคะกลุ่มแรกกลุ่มแรก
สวโดยตำแหน่ง หก คนประกอบด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและประหลัดกระทรวงกลาโหม
นี่เป็นโดยตำแหน่งนะคะกลุ่มถัดไปเลยนะคะ
ถัดไปนี้เป็นอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติกว่า หกสิบ คน
อันนี้เป็นการแบ่งนะคะแบ่งโดยกลุ่มหน้าที่เดิม
เขาเป็นอะไรกันมาบ้างเนี่ยนะคะกลุ่มถัดมาเป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสามสิบคน
และอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เก้า คนด้วยกัน กลุ่มถัดไปเป็นการจำแนกโดยอาชีพ
ทหาร เก้าสิบ นาย ตำรวจ สิบสี่ นาย พลเรือน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน
คุณดูนะเฉพาะทหารกับตำรวจปลาเข้าไปร้อยกว่าคนแล้วค่ะ

เอางี้ดีกว่านะและส่วนใหญ่อายุหกสิบปีขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะ
กลุ่มต่อไปอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน
เป็นกลุ่มที่มีความใกล้ชิดกับบุคคลในรัฐบาล
ลักษณะของการเป็นเครือญาติ
บางคนเนี่ยเครือญาติไม่พอชัดถึงขั้นนามสกุลเดียวกันเลย

น้องชายนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
น้องชายพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
นี่ลาออกจากสนชมาเป็นสว
พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณ
น้องชายพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

นั่นเองค่ะอันนี้เป็นการแบ่งกลุ่มให้ดูนะ
ทีนี้นักข่าววันนี้ไปเจอนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าอะไรแน่นอนเจอหน้านายกก็ต้องทานอยู่แล้ว
รายชื่อ สองร้อยห้าสิบ สวนะคะ
เพราะว่ามีการไปเปรียบเทียบว่าก็ไม่ต่างอะไรกับสภาผัวเมียเมื่อห้าปีที่แล้วหรอก
อันนี้มันคือสภาพี่น้องสภาคนใกล้ชิด

อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี
นี่ยังไม่ตั้งรัฐบาลเลยนะ
มาต่อรองกันแล้วนายกบอกเฮ้ยมันไม่ใช่

กลัวโดนตบ พูดเล่น
ส่วนพลเอกประวิทย์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเหมือนกันนะคะ
คือนักข่าวก็พยายามถามจังหวะนี้ที่เดินลงมาเนี่ย
พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าที่ไหนไม่มีไม่มีไม่มี
มีเพื่อนสนิทคนเดียวคือพลเอกนพดลอินทปัญญา
แล้วน้องชายท่านใช่ไหมใช่